เอาคุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องครูวากันหน่อย
เชื่อว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักชื่อครูวา
หรือว่านางฟ้าใบเกอร์สมุทรปราการแล้วนะคะ
หลังจากที่ตกเป็นข่าวคลึกโครมว่าไปคบหาดูใจกับผู้ชาย
จะแต่งงานอยู่แล้วกลายเป็นว่าไปหลอกเขา

สืบสาวราวเรื่องไปครูวาไม่ใช่ผู้หญิง

มาทยอยออกมาทีละคนสองคนสามคน
จนตอนนี้สี่คนเข้าไปอีก
แล้วแต่ละคนโดนหลอกพฤติกรรมคล้ายกันหมดเลย
เฉิดมอเตอร์ไซค์เฉิดเงินเฉิดทองบ้าง
ล่าสุดเรารู้มาว่าครูวาบอกว่ารักษาหน้าอยู่ที่สระบุรี

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะครูวาหรือนายทันถิชาสะสิโชธกุลวงศ์
อายุยี่สิบเก้าปีที่เขารู้จักกันในชื่อครูวานี่แหละ
ทีมข่าวเราโทรหาครูวาค่ะ

ตอนนี้รักษาตัวอยู่กับหมอชาวบ้านที่จังหวัดสระบุรี

เขาส่งภาพถ่ายมาอยู่เนี่ยภาพให้เห็นเลยค่ะว่า
เขาไม่สบายจริงถ้าอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ไปหาตำรวจแน่นอน
ย้ำแบบนี้ว่าไม่เคยหลอกใคร

เดิมทีว่าเป็นครูโรงเรียนเอกชน
ครูที่ใช้เป็นเพียงสื่อที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนเท่านั้น
อะไรที่ผิดวาขอยอมรับผิด
แต่อะไรที่ไม่ผิดเดี๋ยวว่าจะชี้แจงเร็วๆนี้ ครับ มันไม่มีหมายจับไม่มีหมายเรียก

มีแต่เขากล่าวอ้างไงคะพี่ แล้วบางคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนหนู ซึ่งหนูก็ไม่เคยรู้จักนะคะ หนูจะบอกว่าหนูไม่ผิดเลยมันก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะพี่
ในส่วนในส่วนที่หนูผิดหนูก็จะยอมรับผิด
แต่ในส่วนที่หนูไม่ผิดหนูก็จะชี้แจงว่าหนูไม่ผิดเพราะอะไร
หนูไม่ได้ไปบอกฉันเป็นผู้หญิงนะเธอ

เขาให้หนูด้วยความรักความหลงความเสน่หา
ที่อยากจะพาหนูไปกินนู่นไปซื้อนี่ไปซื้อนั่นเอง
พอเขาเริ่มหมดรักแล้วเขาทำตัวไม่ดีหนูก็ต้องออกถูกไหมคะ
หนูจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักหนูทำไม
ถ้าใครรักหนูหนูก็ต้องรักเขาเพราะมันเป็นความโชคดีของสาวสอง

ว่ายืนยันมาตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวเลยนะว่าเธอไม่เคยหลอกใครว่าเธอเป็นผู้หญิง เออ
แต่บางทีก็ไม่ได้บอกแบบตรง
กระทั่งคนล่าสุดที่ว่าจะแต่งงานกันเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้หลอกเขารู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ไปโรงพยาบาลว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิง

เหมือนผู้หญิงจริงก็ขนาดแฟนเก่าอีกคนที่เป็นคนใต้ที่เป็นทหารอะยังบอกเลยว่าทุกอย่างเหมือนผู้หญิงขนาดเห็นเรือนร่างแล้วอะ

ทีนี้อย่างที่เรารู้กันว่าครูวานอกจากจะรับราชการเป็นไม่ใช่รับราชการสิมีอาชีพเป็นครู
ครูวาเปิดเนอร์เซอรี่ด้วยก็ไปเลยค่ะเราก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยไปพบกับนางพันนีตราโตเจ้าของพันนีเนอร์เซอรี่ที่จังหวัดชุมพร
ไปสอบถามประวัติครูวานะคะ เพราะว่านางพันนีไปแจ้งความว่าถูกปลอมลายเซ็นแล้วก็ยักยอกเงิน
เธอเล่าบอกว่า ห้า ปีก่อน ครูวามาสมัครทำงานใช้วุฒิการศึกษาปวสจากสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
บอกว่าเป็นครูสอนนักเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลชื่อดังในจังหวัดชุมพรแล้วก็รับจ้างสอนพิเศษหลายแห่งด้วย
ตอนนั้นรู้ค่ะว่าครูวาเนี่ยเป็นสาวสองแปลงเพศแล้วเพราะว่าในเอกสารการสมัครก็ใช้คำว่านายนำหน้าอย่างชัดเจน
เธอก็ตัดสินใจรับเข้าทำงานนะ เพราะเห็นว่าครูวาเนี่ยเป็นคนนอบน้อม อัธยาศัยดี พูดจาก็ไพเราะ
ก็มอบหมายงานให้เป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กและสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ
หนึ่งปีผ่านไปเอ้าจับได้
ครูวาไปปลอมลายเซ็นรับเงินจากผู้ปกครองอะ
รับมาไอ้ปลอมลายเซ็นก็เรื่องหนึ่งแล้วรับเงินมาแต่ไม่เอามาให้เขาอะค่ะ

หลังจากนั้นไม่นานครูวาเหมือนเริ่มรู้ตัวว่าคนรอบข้างเริ่มเอกใจ
หายไปจากที่ทำงานแล้วก็ไม่โผล่หน้ามาทำงานอีกเลย
แรกๆเขาเป็นคนดีจน จนเราทางเนอร์เซอรี่ทางโรงเรียนก็เชื่อใจว่าเขาเขาเรียบร้อยเขาสุภาพ
นะคะพอวันนั้นน่ะ ปลายเดือนประมาณพฤศจิกาเขาได้เซ็นชื่อ รับเงิน
แต่ว่าไม่ได้ให้คุณครูแต่เซ็นปลอมว่าคุณครูรับแล้ว
ถึงได้รู้ว่าอ๋อเขารับเงินเขาทำพฤติกรรมแบบนี้
ก็ก็ถามเขาแต่เขาก็ไม่ยอมรับเขาบอกว่าให้ครูปณีแล้ว
แล้วลายเซ็น ลายเซ็นก็เซ็นแล้ว ทีนี้ลูกชายก็บอกว่าข้อนี้ไงเซ็นแล้วแม่รับไปแล้ว บอกไม่ใช่ ลายเซ็นนี้ไม่ใช่ เพราะวันนี้อะไม่
ผู้ชายคนนึงคุกเข่าขอแต่งงานกลางที่สาธารณะ

บอกว่าเหยื่อน้องโจ๊กโผล่อีก
เป็นครูโรงเรียนชื่อดังจังหวัดราชบุรี
สุดท้ายโดนแหวนทองไปหนึ่งวงก่อนชิ่งหาย
สังเกตให้ดีขนาดไม่ใช่จันทร์ยังแต่งเครื่องแบบสีกากี
ไปรับเซอร์ไพรส์อดีตแฟนนุ่ม

ก็คือตอนแรกครูวาบอกว่าชุดที่ใส่เนี่ยก็คือเป็นแค่สื่อการเรียนการสอน
แต่เหมือนครูวาใส่ชุดนี้ตลอดเวลาที่
ออกไปทำกิจกรรมหรือออกไปไหนทำอะไรต่างนานา